หลังจากเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อวานช่วงบ่ายเป็นการบันทึกเทปไปหนึ่งรอบ
ส่วนรอบที่สองก็คือช่วงประมาณสี่ทุ่มประชาชนก็ยังคงหลั่งไหลไป
จุดเทียนชัยและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ หลายคนนะคะ
เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็เลือกที่จะนอนค้างคืนที่นั่นเลย
เราไปติดตามบรรยากาศกับคุณอริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังกันค่ะ
ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะ
ซึ่งทีมข่าวมารอติดตามบรรยากาศนะคะตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง
ก็เจอประชาชนที่เดินทางมาเพื่อที่จะรอลงนามแสดงความอาลัย
คนแรกเดินทางมาตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีประชาชนทยอยเดินทางมาที่บริเวณท้องสนามหลวง
ถนนหน้าพระรานพระบรมมหาราชวัง
เพื่อที่จะมารอต่อแถวลงนามแสดงความอาลัย
และสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
โดยสำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าลงนามในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยประชาชนบางส่วนได้เข้าร่วมพิธีจุดเทียน
และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

ปักหลักนอนค้างคืนที่บริเวณท้องสนามหลวง
อย่างเช่นนางสาววชิรยาพิศวงและเพื่อน
เดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อคืนพอเสร็จจุดเทียนเสร็จก็นอนค้างที่นี่ค่ะ
เพราะว่าตอนเช้านี้จะรอลงน้ำด้วยค่ะ
คนมันเยอะเยอะจริง
มาเพื่อพ่อโดยเฉพาะ ปราบปลื้มค่ะ
ปลื้มปลื้มจริงเห็นคนไทย มาด้วยใจอะค่ะ
ส่วนสามท่านนี้ใช้เวลาเดินทางกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง

โดยเดินทางมาถึงพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเมื่อวานนี้
และมีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกรอบนะคะ
ซึ่งขณะนี้ทั้งสามท่านยังไม่ได้จองตั๋วโดยสารขากลับ
และอาจจะต้องเดินทางกลับด้วยตั๋วยืนตลอดทาง
แต่เมื่อทีมข่าวสอบถามทั้งสามท่านบอกว่าไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย
เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเหน็ดเหนื่อยกว่าหลายเท่าค่ะ
รู้เลยว่าตอนนี้คือไม่มีที่นั่งแล้ว
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ว่าทำให้เราย่อท้อกับเรื่อง
ไม่มีไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ ไม่เหนื่อยไม่ เมื่อย ไม่ ล้าคือ ค่ะ พระองค์ลำบากกว่าเราเราเห็น ที่เขา ค่ะ ฉาย ให้ดูตามสไลด์ภาพอะไรพวกนี้เราเรารู้สึกว่าเรา เรายังสบายกว่าท่านมากนะพระองค์ ลำบากกว่า เรานะคะ องค์ลำบากกว่า เรา พระราชกรณียกิจ ของ พระองค์
ที่บ้านป้า คือทั้งตระกูลเราเราจะไปจุดเทียนตลอดที่อำเภอ
และปีนี้นึกไม่ออกว่าเราจะไปกันยังไง ในชุดอะไร
ขณะที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ก็มีประชาชนเดินทางมาร่วมวางดอกไม้ตั้งแต่เช้ามืด
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดในช่วงสาย

ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงขอความร่วมมืองดการจุดเทียน
และให้วางดอกไม้ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ค่ะ
สำหรับการดูแลความสงบเรียบร้อยในวันนี้
มีเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนหรืออกฟ.
ดูแลความเรียบร้อยเส้นทางพระราชดำเนิน
และตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลห้าจำนวนหนึ่งกองร้อย
รับผิดชอบตรวจความเรียบร้อยบริเวณจุดคัดกรอง เจ็ด จุดโดยรอบพื้นที่
ซึ่งมาตรการในช่วงวันหยุด สาม วันนี้

เพราะว่ามีประชาชนเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ขณะนี้นะคะประชาชนก็ยังคงทยอยเดินทางมา
เพื่อที่จะร่วมลงนามแสดงความอาลัย
โดยได้เข้าแถวตั้งแต่บริเวณหัวถนนหน้าพระธาตุ
ยาวไปจนถึงวัดพระมหาธาตุนะคะ
แล้วก็โค้งมาในบริเวณสนามหลวงค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

อารยาเฟื่องประดิษฐ์กุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวังค่ะ